เป็นการจับกลุ่มเครือข่ายค้ายาบ้ารายใหญ่ที่มาจากลาวเลย
นายไซสนะแก้วพิมพานี่แหละค่ะเป็นหัวหน้าเครือข่ายยาเสพติด
รับสารภาพนะคะว่าเป็นคนกลางค้ายาเสพติดได้รับค่าจ้างครั้งละล้านบาททีเดียว
ส่วนทางด้านทางสปปลาวเองค่ะก็มีการระดมกำลังกันนะคะ
ในการตรวจค้นเครือขายยาเสพติดคาดว่ามูลค่าการซื้อขาย ยาเสพติดนี้
ไม่ต่ำกว่าพันล้านทีเดียว นายสิริญญาสิทธิชัยเลขา
ที่การสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปสพูดถึงแผนปฏิบัติการ
ชัยยะสงบภัยรี หกสิบทับหนึ่ง ของตำรวจปราบปรามยาเสพติด
บอกว่าหลังจากที่ตำรวจจับตัวนายไซสนะแก้วพิมพาหัวหน้า
ขบวนการค้ายาเสพติดรายสำคัญพร้อมกับเครือข่าย
และเข้ายึดทรัพย์ในไทยไปกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงอยู่ระหว่างขยายผลยึดทรัพย์ต่อเนื่องนะคะ
อยู่ระหว่างประสานกับทางการลาวเนื่องจากทรัพย์สินส่วนมาก
อยู่ที่พื้นที่สปลาวค่ะมีอะไรบ้าง
รถยนต์หรูหลายสิบคันมีบ้านมีตู้เซฟ
รวมแล้วมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
ที่อยู่ในฝั่งสปปลาวด้วยนะคะ
รวมไปถึงยังประสานข้อมูลของผู้ต้องหาในเครือข่ายอีกสองคน
ซึ่งเป็นนักค้ายาเสพติดระดับผู้บงการ
ในปฏิทินหมายจับโจรของตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ค่าหัวรายละสองล้านบาทให้ทางสปป.ลาวไปใช้ในการติดตามจับกุมตัวนะคะ
ตอนนี้สปลาวก็กำลังดำเนินการ

ส่วนทางด้านพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
จับได้ไหมฮะวันที่เข้าจับกลุ่มเนี่ยพลตำรวจโทสมหมายนะโอ้โหพูดเหมือนแบบ สะใจอะ ค่ะ
จับได้แล้วโอ้ตำรวจไทยตามมาห้าปีนะฮะร่วมกับตำรวจลาวอยู่นาน
ปีไม่เคยเข้าถึงตัวนายไซสนะได้สักที

จับได้ที่สนามบินสุวรรณภูมิวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ บอกวันแบบนี้เลย
เพราะว่าตำรวจบอกว่าถือเป็นวันสำคัญที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
สามารถจับกลุ่มนักค้ารายใหญ่ได้
ใช่ค่ะมี ข้อมูลด้วยนะว่านายไซสนะเนี่ยยังเชื่อมโยงกับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดเออ

พฤติกรรมเป็นลักษณะเหมือนจัดงานตอบแทนเครือขายยาเสพติดทำนองนี้

ขอบคุณผู้ค้านะฮะก็เลยจัดปาร์ตี้นะฮะ ใช่
กองวิสัยสุขนี่นะก็บอกว่าจากการสืบสวน
พบว่าเครือขายยาเสพติดของไซสนะในอุดรธานีมีสองกลุ่มนะคะ
คือกลุ่มของนายรัฐศักดิ์ชำนาญกุลตอนนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีการจับกลุ่ม
และอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของนายชุมพรพนมไพร จับตัวได้ที่อุดรธานี
ตำรวจคุมตัวนายชุมพรมาสอบปากคำที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเมื่อวานนี้
ซึ่งในชั้นการสอบสวนนายชุมพรยังให้การไม่เป็นประโยชน์กับรูปคดีค่ะ
ขณะที่การขยายผลยึดทรัพย์ในพื้นที่อุดรธานีพบว่านายชุมพรเปิดธุรกิจโรงปูน
อุปกรณ์ก่อสร้างรถขุดเพื่อการเกษตรและยึดทรัพย์อาคารพาณิชย์รวมถึงบ้านทรงไทยและรถยนต์หรู
รวมมูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาทด้วย
ส่วนนายไซสนะผู้ต้องหาคนสำคัญเมื่อวันที่ยี่สิบมกราคมที่ผ่านมา
เลขานุการโทประจำสถานทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
เดินทางมาติดตามการจับตัวและสอบปากคำ
นายไซสนะยอมรับนะว่าเป็นคนกลางขนยาเสพติดจริง
ได้ค่าจ้างครั้งละหนึ่งล้านบาทแต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อค่ะ
แล้วก็เตรียมขยายผลจับกลุ่มยึดทรัพย์เครือข่ายที่เหลืออีกจำนวนมากนะคะ
นี่เป็นคนกลางในการขนยาเสพติดนะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่ยาเสพติดจะขนผ่านมาจากทางพื้นที่ภาคเหนือ
พื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ไปลงสู่พื้นที่ภาคใต้
แล้วก็บางทีส่งต่อไปยังมาเลเซียสิงคโปร์ด้วยนะคะ นะครับ
แต่ตอนนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ
เพราะว่านายไซสนะก็ยอมรับบอกว่าเป็นคนกลางใช่ไหม
นี่ขนาดคนกลางนะยังต้องตามจับกลุ่มตัวอยู่นาน ยังใหญ่ขนาดนี้

แต่ว่าตัวบงการก็ต้องตามจับกลุ่มตัวต่อไปนะครับ
เป็นความร่วมมือของทั้งตำรวจไทยและก็ตำรวจลาวมานานแสนนานเหลือเกิน